ดูเรื่องของการช่วยเหลือกันในช่วงโควิดสิบเก้าดีกว่า

เนี่ยนี่ก็คือหัวใจสำคัญนะครับของการระงับยับยั้งโรค
กันผู้ที่ติดเชื้อออกจากชุมชนนะครับ

ฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าตรวจหาเชื้อ
เราตั้งเป้าจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ประเภท Rapid Test
แบบตรวจหาแอนติเช่นหนึ่งแสนชุด
ปัจจุบันเราส่งมอบไปแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดนะครับ
เราจะหาเพิ่มเติมเพื่อนำไปสนับสนุนการตรวจคัดกรอง
ให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงและกลุ่มคนเปราะบางด้วย
โดยประสานความร่วมมือกับสำนักอนามัยกรุงเทพหานคร
และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เพื่อจัดส่งและกระจายชุดตรวจให้เร็วที่สุด
ผู้นำเข้าชุดตรวจโควิดประเภทรับผิดเทส
ของบริษัทในเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการนะครับ เราได้คุยกับนางสาวปริยนุชอุนนินะคะ Director of Sales and Marketing ของบริษัท True Healthcare ค่ะ ก็บอกว่ายินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน ด้วยการจัดหาอุปกรณ์ตรวจ
ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแล้วก็มีใช้ได้อย่างทั่วถึง
และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือภาครัฐฝ่าวิกฤตครั้งนี้
ประกอบกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทหลายคน
เคยทำงานอยู่ที่อังกฤษช่วงที่มีการระบาดหนักเนี่ย
อังกฤษเองเขาก็สั่งซื้อเครื่องตรวจหาเชื้อมาใช้
บริษัทก็เลยตัดสินใจติดต่อไปที่บริษัทผู้ผลิตในแถบยุโรป
ที่ขออภัยผู้ผลิตที่แถบยุโรปเขาให้การยอมรับนะคะ

มีความแม่นยำในผลการตรวจเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ทุกวันนี้ถ้าถ้ามี องค์การต่างหรือว่าบริษัทต่างติดต่อเข้ามาเนี่ย
มีอะไรที่เราช่วยเหลือได้นะคะเราเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตลอด
แล้วก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกับไทยรัฐช่วยเหลือในส่วนนี้
เพื่อที่จะทำให้คนไทยได้ได้ใช้ของดี ทั่วถึงกันทั้งประเทศนะคะ
ทางบริษัทเองก็ขอส่งแรงใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ให้อดทนในการทำหน้าที่ที่จะต้องเป็นด่านหน้า
แล้วก็พร้อมและยินดีสนับสนุนและขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้โดยเร็วนะคะ ครับ